ในห้องครัวยำเนี่ย ครอบครัวเพื่อนๆคนอื่น
Facebook ต่างๆ ว่า การตีความจดหมายนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ

ไม่มองแบบบ้านๆมันก็น่าทุกข์ใจแทนครอบครัวเหมือนกัน
ในฐานะที่แขกก็อยู่ในครอบครัว
ที่สมาชิกในครอบครัวออกไปทำความเดือดร้อนให้แก่สังคม
นึกออกไหมคือ บางทีอะการที่เราอยู่ในครอบครัวใหญ่อะ อืม ครอบครัวเงินคนอื่น อะไรบ้างแล้วเราก็จะอยากจะ ประกาศหนังสือพิมพ์ว่า ฉันขอไม่เกี่ยวข้องกับสมาชิกครอบครัวคนนี้ อะไรอย่าง เงี้ยครับครับอ่า แล้ว พวกแล้วเธอต้องมาชี้แจงสังคมด้วยนะเออ จริงมันมีมากกว่านี้ครับหรือ หรือแบบเออถ้าเกิดคนในบ้านแขกไปยืมเงินใครอะแขกก็จะลงประกาศหนังสือพิมพ์ว่า ไม่เกี่ยวกับแขกนะ ไม่ เกี่ยวข้อง แต่อัน

ถ้าเกิดคนในบ้านเขานุมในมีอีกเงินไข้
ครอบครัวเหมือนกันในฐานะที่แขกก็

โอ้โอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอโอ